อันนี้สะเทือนใจอย่างที่บอกคนรักสุนัขก็ถึงกับออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะในโซเชียล
จริงคือแค่ฟังนะแค่ฟังเรื่องยังรู้สึกแบบยังช็อกแทนเลย
ใช่ค่ะ เจ้าไลออนคือมีเจ้าของเป็นสาวคนหนึ่งอยู่ที่เกาหลี เขาอยากจะส่งเจ้าไลออนกลับไทย
ก็เลยส่งขึ้นเครื่องมาแต่ปรากฏตอนที่ขึ้นเครื่องเนี่ยตอนแรกขึ้นเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ไลออนเนี่ยหลุดออกมาจากเอ่อกรงนะคะ ตอนที่ก่อนเครื่องจะ take off
ทีนี้ก็เลยบอกว่ากำลังจะเข้าไปที่รันเวย์ทางสายการบินที่เกาหลีเนี่ยที่สนามบินอินชอนเนี่ยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่ายิงเจ้าไลออน นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามกันค่ะ อืม
อ้างว่าเป็นกฎของความปลอดภัยนะคะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
เล่าเหตุการณ์สุดสะเทือนใจว่าสาวไทยในเกาหลีเนี่ยตั้งใจส่งสุนัขจากเกาหลีกลับไทย
ด้วยการฝากรุ่นน้องไปให้ผ่านสายการบินเรียบร้อยหมดทุกอย่างจนเครื่องจะ take off
อยู่ดีเนี่ยเจ้าหน้าที่สายการบินก็ระงับเครื่องบอกว่าสุนัขหลุดหายไปในรันเวย์
สุดท้ายมาเจอสุนัขถูกยิงตายในสนามบินอินชอนนะคะ แถมไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ส่งจดหมายอธิบายสั้นๆ โยนความผิดว่าเป็นเพราะกรง โดยเธอก็ทิ้งท้ายค่ะว่าสนามบินไม่ผิด
สุนัขหลุดในรันเวย์มันอันตรายจำใจยิง แต่เจ้าของหมาควรได้รับคำตอบและขอโทษที่ดีกว่านี้นะคะ
ขณะที่เมื่อวานค่ะเจ้าของสุนัขก็ได้โพสต์ภาพอาลัยเจ้าไลออนบอกว่ายังทำใจไม่ได้
หวังว่าเรื่องของเจ้าไลออนจะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้คนได้ระมัดระวังในการทำหน้าที่ใส่ใจแม้แต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ค่ะ
นอกจากนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะก็ได้โพสต์ภาพเอกสารชี้แจง โดยใจความส่วนหนึ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่สนามบินยืนยัน
ขณะนั้นกรงสัตว์เลี้ยงอยู่ในสภาพแข็งแรง แล้วก็ประตูล็อกแน่นหนา เจ้าหน้าที่ก็เลยเคลื่อนย้ายกรงที่วางบนรถเข็นไปยังจุดเพื่อเตรียมขนส่ง
ต่อมาประตูกรงเปิดออกเองค่ะทำให้สุนัขหลุดออกมาจากกรง เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดตามสุนัขกลับมาเท่าที่จะทำได้ แต่เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากบริเวณนี้อยู่ใกล้กับรันเวย์ที่เครื่องบินกำลังแล่น เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องยิงสุนัขอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเจ้าของสุนัขต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินอินชอนค่ะ
ขณะที่ด้านนาวาอากาศตรีดรสมชนกเทียมเทียบรัฐนะคะผู้อำนวยการฝ่ายมาตรฐานท่าอากาศยานและอาชีวอนามัยดูแลด้านความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ให้ความคิดเห็นกับทีมข่าวในเรื่องนี้
บอกว่าโดยปกติการยิงสุนัขที่หลุดไปในรันเวย์
ขึ้นอยู่กับกฎของแต่ละประเทศแต่ละสนามบิน
เพราะเป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย

แต่สำหรับประเทศไทยไม่ได้มีกฎที่รุนแรงถึงขนาดนี้
จะใช้กระบวนการไล่และจับสุนัขหากมีหลุดเข้ามาในรันเวย์
และสำหรับเหตุการณ์นี้ถ้าจะมีการเรียกร้องค่าเสียหาย
ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของเจ้าของสุนัขกับสนามบิน
เป็นกระบวนการฟ้องร้องขึ้นมาได้นะคะ
ในขณะเดียวกันทางการบินไทยค่ะก็ได้ชี้แจงกรณีการขนส่งสุนัข
ผู้โดยสารสองท่านเดินทางพร้อมกระเป๋าสัมภาระแล้วก็กรงสุนัข
ซึ่งบรรจุสุนัขขนาดเล็กจำนวน สาม ตัว โดยแยกบรรจุสุนัขกรงละ หนึ่ง ตัวค่ะ
ทุกอย่างทำตามขั้นตอนจนนำกรงสุนัขดังกล่าววางบริเวณลานจอดข้างเครื่องบิน
ปรากฏว่าสุนัขตัวหนึ่งได้หลุดออกไปแล้วก็ไม่สามารถจับได้
ได้แจ้งไปยังท่าอากาศยานอินชรดำเนินการตามมาตรการ สาม ขั้นตอน
คือหนึ่งเริ่มจากการพยายามจับสุนัขด้วยตาข่าย สอง พยายามยิงด้วยปืนลม แต่ไม่สำเร็จค่ะ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่เนี่ยตัดสินใจใช้กระสุนจริงเนื่องจากสุนัขตัวนี้ได้วิ่งเข้าไปในเขตพื้นที่ทางวิ่ง
หลังจากนั้นการบินไทยก็ได้แจ้งไปยังเจ้าของสุนัขค่ะแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องใช้กระสุนจริงในการยิง แล้วก็แสดงความเสียใจขอโทษต่อเจ้าของสุนัข คนนี้ด้วยนะคะ
ทางการบินไทยก็ได้ช่วยเจ้าของสุนัขร้องเรียนไปยังท่าอากาศยานอินชอนค่ะ บอกว่านี่เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ซึ่งท่าอากาศยานอินชอนก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์แล้ว
นอกจากนี้การบินไทยก็พร้อมนะคะที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตามมาตรฐานสากลที่สายการบินต่างๆ ยึดเป็นแนวทางปฏิบัติ
แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ตารางการบินล่าช้าไปประมาณ สามสิบ นาทีก็ตามค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นประเด็นดราม่านี่คนผู้ชมก็ส่งข้อความมาเหมือนกันบอกสงสารน้องหมาจริงๆ